ท่านผู้ชมครับมาว่ากันด้วยเรื่องของหวยใต้ดินกันหน่อย ค่ะ
ไม่รู้ว่ายุคสมัยนี้เขาซื้อหวยส่งโพยหวยกันทางไหน
ส่งทางไลน์ที่หน้าจอเราส่งข้อความมาหรือเปล่า
ส่งทางไลน์ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้เขาโอ้แคปหน้าจอหลักถงหลักฐาน
เอาใครเคยส่งซื้อหวยใต้ดินทางไลน์บอกเราหน่อยส่งข้อความมาบอก
รู้กันแค่นี้แหละไม่บอกใครเรารู้กันแค่นี้ในไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละ
ใครจะส่งมาโถ
คืออย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
เขาเป็นนักธุรกิจเจ้าของร้านอาหารอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
ไปที่โคราชฮะเอาหลักฐานการซื้อหวยใต้ดินทางแอปพลิเคชันไลน์
โทรศัพท์มือถือของตัวเองไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอชุมพวง
จังหวัดนครราชศรีมานะฮะก็มีประหลัดอำเภอมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองรับเรื่อง
คือเธอบอกว่าไปซื้อหวยใต้ดินกับเจ้ามือรายใหญ่คนหนึ่งในพื้นที่อำเภอชุมพวง
แล้วถูกรางวัลเนี่ย เป็นเงินจำนวนมากแต่สุดท้ายแล้วเจ้ามือไม่ยอมจ่ายนะฮะ
ยังค้างอยู่อีกสามแสนสี่หมื่นบาทนี่แล้วก็ยังเอาหลักฐานนี้เนี่ยไปแจ้งความตำรวจด้วย
เพื่อจะชี้เบาะแสว่ามีคนเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
ผู้หญิงคนนี้ให้ข้อมูลว่าตัวเองซื้อหวยใต้ดินกับเจ้ามือเป็นเจ้ามือรายใหญ่คนหนึ่ง
แล้วเป็นครูชำนาญการพิเศษในโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลโนนรังอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
เริ่มซื้อตั้งแต่ปีสองห้าหกหนึ่งต้นปีคุณเข็มมาสอนงวดหนึ่งซื้อเนี่ยนะสี่ห้าหมื่นบาท
เคยถูกรางวัลบ้างสองสามครั้งก็ได้กำไรเล็กน้อยเจ้ามือเขาก็จ่ายตามปกติ
ล่าสุดงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาซื้อหวยใต้ดินกับครูคนนี้ สี่หมื่นแปดพัน บาทถูกฮะ
เงินที่ได้เนี่ยนะไม่รู้เขาจะบวกลบคูณหารอะไรยังไงเอาเป็นว่าผู้หญิงคนนี้เขาต้องได้หกแสนสี่หมื่นบาท
แต่เจ้ามือที่เป็นครูจ่ายมาให้แค่สามแสน ค้างอีกสามแสนสี่ไม่ยอมจ่าย
ทวงอยู่ตลอดไปทวงถึงโรงเรียนสี่รอบ ก็บ่ายเบี่ยงทุกครั้ง อ้างว่าไม่มีเงินแล้วโอนให้คนอื่นไปหมดแล้ว อืม
ถ้าอยากจะเอาเรื่องก็เอาเลยอยากจะเอายังไงตามสบาย ก็เลยเห็นว่าพฤติกรรมของเจ้ามือหวยใต้ดินคนนี้ไม่ซื่อตรง
แม้จะทำธุรกิจผิดกฎหมายแต่ก็ต้องมีความซื่อตรง เธอบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้นะ
ก็เลยมาแจ้งตำรวจมาแจ้งศูนย์ดำรงธรรมให้ดำเนินคดีกับครูคนนี้นะ แล้วก็เรียกร้องให้ครูคนนี้เข้าสู่กระบวนการเจรจากไกล่เกลี่ย
เธอยอมรับว่าเธอเนี่ยผิดซื้อหวยใต้ดินแต่เมื่อถูกแล้วไม่จ่าย มันก็ต้องมาเจรจากลายเกลี่ยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีคำตอบให้ว่าตกลงแล้วเรื่องอย่างนี้มันเจรจากันได้ไหม
สิมันจะได้เหรอ
เธอก็บอกกับตำรวจว่าถือว่าตัวเองเนี่ย เอาตัวเองเนี่ยมาอุทิศเลยในการให้ข้อมูลหวยใต้ดินกับตำรวจ
เพื่อต้องการให้เป็นอุทาหรณ์ว่าการทุ่มเงินจำนวนมากไปกับหวยใต้ดิน
พอถูกแล้วเจ้ามือเบี้ยวเสี่ยงที่จะไม่ได้รับเงินรางวัล
ท่านผู้ชมก็ฟังไว้ว่าอาจจะถูกเจ้ามือเบี้ยวได้ซื้อหวยใต้ดิน
แต่ทีนี้ในข้อกฎหมายครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราถามไปยังอาจารย์ปรเมฆ
อินทรชุมนุมรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีอายการสูงสุด
ถึงโทษตามกฎหมายนะฮะอาจารย์ปรเมฆบอกว่าคือมันผิดทั้งคู่อะ
ทั้งคนขายหวยใต้ดินคนซื้อหวยใต้ดินผิดที่ถือว่าเป็นการเล่นการพนันโดยผิดกฎหมาย
เจ้ามือในฐานะคนขายมีโทษจำคุกตั้งแต่สามเดือนถึงสามปี
ปรับห้าร้อยถึงห้าพันบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ผู้ซื้อก็เป็นผู้ที่มีความผิดมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินห้าพันบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และจากกรณีนี้ที่มีการกล่าวอ้างว่าเจ้ามือเป็นครู
ครูก็ต้องถูกลงโทษวินัยทางราชการด้วย
แต่ทีนี้ปัญหามันคืออย่างนี้คุณเขียนมาสอน
มันผิดทั้งคู่เหมือนที่อาจารย์ปรเมฆบอกถูก
แต่แล้วพอเขาอ้างว่าอันนี้มันเป็นหนี้
คุณติดหนี้คุณเป็นเจ้ามือหวยแล้วไม่จ่ายผมเนี่ย

ผมถามไปยังทนายเกิดผลแก้วเกิด

นายเกิดผลบอกว่าไม่ถือว่าเป็นหนี้นะฮะ

การพนันไม่ก่อให้เกิดหนี้

คุณเล่นการพนันมันไม่ก่อให้เกิดหนี้

ไม่ว่าจะเป็นการพนันโดยชอบด้วยกฎหมาย

ถามว่าแล้วการพนันมีชอบด้วยกฎหมายด้วยเหรอ?
มวยบอลไก่อะไรอย่างนี้

พวกนี้ถ้าคุณเข้าไปในสนามมวย
ไปในบ่อนไก่ที่เขาขออนุญาตถูกต้อง

จ่ายเงินไปแล้วยาเสพติดไม่ได้
ก็ไปบอกตำรวจว่าซื้อยาเสพติดนะ

ซื้อ ค่ะก็เป็นข้อมูลนะคะ รอซื้อ

หลายคนก็จะได้แบบไม่กล้าเล่นหวยใต้ดินไง